คุณผู้ชมคะจะพาไปดูเหตุการณ์นี้ที่จังหวัดร้อยเอ็ด
ที่ตำบลอาจสามารถอำเภออาจสามารถเขามีการจัดงานประจำปี
เป็นงานบุญงานกุศลมีการแสดงหมอลำเขาเรียกว่างานบุญข้าวจี่
คุณผู้ชมพอจะเดาออกไหมคะพอเปิดประเด็นเรื่องของการจัดงานประจำปี แม่
ทำไมมันจะต้องมาตีกันคะจะเป็นวัยรุ่นต่างถิ่นนะคะ
ที่เขาไปร่วมงานกับวัยรุ่นเจ้าถิ่นตีกันชุลมุนวุ่นวายมาก
ไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ โอ้ยตาย ตีกันสองรอบสามรอบแล้ว
โอ้ย ตายดี มุนนี่เลย
โอ้ยจักดึกหยังใส่กันแหน่ตำรวจเขาบ่อยู่ดอกมัน
วัยรุ่นมันมาบ่เว้าหลายเจ็บคอจบ
นี่นะคะดูสิคะชุลมุนวุ่นวายขนาดนี้
คลิปนี้คือเสียงภาคดีมากเลยโอ้ยตาย
ตายแล้วอย่างนี้มันแบบตีกันหลายรอบอะค่ะ

ใช่ เหตุการณ์มันคือจริงแล้วมันเหมือนจะจบนะคะ
แต่ว่าเจ้าหน้าที่กำลังนำคนเจ็บส่งโรงพยาบาลกลุ่มวัยรุ่นเจ้าถิ่น
ประมาณห้าสิบคนมาปิดล้อมแล้วมาทุบรถกระบะของกลุ่มวัยรุ่นอีกกลุ่มหนึ่ง
มาเที่ยวงานคนละกลุ่มที่โดนตีตอนแรกด้วยนะคะ
เพราะว่าเขาตีกันหลายรอบอย่างที่ในคลิปเขาพูดนะคะครับ
แต่ว่ามันมีรอบที่มันมีเสียงปืนด้วยไง
มันมีเสียงปืนดังขึ้นคือเหตุการณ์ที่ตีกันเนี่ย
มีคนตายหนึ่งเจ็บสองนะคะ

คาหรือปิกอัพ หืมหืม โอ้ยอยู่ในรถอุ้ยมุนมุนมุนเอเล่ เอามันอยู่ในรถปิกอัพ มันอยู่ในมันอยู่ในรถปิกอัพ อุ้ยเปิดประตูเลยอุ้ย
มันพอล็อกรถอู้ตำรวจยืนเบิ่งจ้า อุ้ย โอ้ยปืนแล้วเสียงปืน
เสียงปืนยั่วๆตำรวจ มีหอดตำรวจเลยไปเลย ตำรวจกระซอยบ่ได้ดีนี่
เนี่ยคุณผู้ชมดูสิคะคลิปต่อเนื่องจากเมื่อกี้
มาต่อกันตรงนี้วิ่งไล่กันมาอีก
ดูสิ เหตุการณ์เกิดขึ้นเที่ยงคืนที่ผ่านมานะคะ
ทางเข้าสารหลักเมืองดอนปูตาบ้านสั้นตำบลอาจสามารถ

งานประจำปีงานบุญงานกุศลมีการแสดงหมอลำ ตำรวจสภ.อาจสามารถไปตรวจ
ธนาใจกว้างอายุยี่สิบสองถูกยิงเข้ากลางหน้าผากเลยอะ
เสียชีวิตนะคะตายคาที่นะคะ
ใกล้กันมีคนเจ็บอีกสองคน
นายปรีดาใจกว้างอายุสี่สิบสามคือลุงของผู้เสียชีวิต
โดนยิงที่ขาขวาในอาทิตย์อายุเพิ่งสิบห้า
ถูกยิงที่ขาขวาเหมือนกันเจ้าหน้าที่ปฐมพยาบาล
แล้วก็นำส่งโรงพยาบาลอาจสามารถ

ผู้ก่อเหตุคือนายพิสิทธิ์วิสัชนาอายุยี่สิบ
วัยรุ่นบ้านแคนเขาประสานผู้ใหญ่บ้าน
ให้พาเขามอบตัวหน่อยไปมอบตัวเมื่อตอนบ่าย
เขารับสารภาพแบบนี้ลงมือก่อเหตุจริง
แต่เขาบอกว่าเขาป้องกันตัว
เขาบอกว่าก็กลุ่มวัยรุ่นเจ้าถิ่นนั่นแหละ

เขาก็เลยเอาปืนลูกซองสั้นยิงออกไป

หลังก่อเหตุเอาปืนไปทิ้งน้ำแล้ว

ตรงไหนอยู่ตรงไหนชี้ซิไปงมหา

ผมขอยืนยันว่าไม่ได้ไปหาเรื่องทะเลาะวิวาสอะไรนะ

แต่คุณก็พกปืนพกอะไรไปงานบุญงานกุศลงาน หมอลำประจำปีเนาะ นั่นน่ะสิ ฮะ
ล่าสุดวันนี้นะคะทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุค่ะ
ไปคุยกับแม่ค้าที่อยู่ใกล้กับเวทีหมอลำ
เขาเล่าให้ฟังว่าเหตุการณ์มันก็เริ่มตั้งแต่สี่ห้าทุ่มแล้วล่ะ
หมอลำกำลังแสดงกันอยู่เลย
วัยรุ่นเจ้าถิ่นตีกับวัยรุ่นจากหมู่บ้านอื่น
หมอลำเขาต้องหยุดอะค่ะหยุดไปแป๊บนึง
ฝ่ายปกครองขึ้นเวทีแทนประกาศเลย
ถ้าตีกันจะยุติการแสดง
แต่ผ่านไปไม่ถึงสามสิบนาทีมันตีกันอีกรอบ นั่นไง

แล้วเอาขวดคว่างปลาใส่กันโอ้โหชุลมุนมาก
ทางประตูเข้าสารหลักเมืองอะค่ะตำรวจห้ามยังไม่ฟังเลยนะคะ
เหตุการณ์นี้แม่ค้าที่คุยกับเราบอกว่า
ฉันเองยังโดนเลยโดนลูกหลงบาดเจ็บที่แขน
แขนบวมมากแขนซ้ายตกใจมากจนต้องวิ่งหลบ
แล้วสักพักมันมีเสียงปืนดังขึ้นนัดหนึ่ง
เพื่อนของผู้ก่อเหตุที่ยิงปืนบอกว่า
ตอนเกิดเหตุก็ไปเที่ยวกันไปกันสักสิบคนได้

เห็นวัยรุ่นเจ้าถิ่นตีกับวัยรุ่นอีกหมู่บ้าน
เขาบอกว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรด้วยเลย
ตอนที่กลุ่มพวกเขากำลังจะขึ้นรถกลับบ้าน
จู่วัยรุ่นเจ้าถิ่นกรูมาทำร้ายกลุ่มเขา

ก็วิ่งไปหลบในรถกระบะที่จอดรออยู่ทางเข้าสารหลักเมือง
แต่วัยรุ่นเจ้าถิ่นเยอะมาก ห้าสิบหกสิบ คนอะ
วิ่งไปล้อมรถทุบรถ
จังหวะนั้นมันชุนละมุนจนไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น

เพื่อนที่อยู่ท้ายรถได้ยินเขาก็ยิงปืนใส่

เพราะว่าเขาโดนกลุ่มวัยรุ่นเจ้าถิ่นมารุมล้อมรถเอาไว้หมด
พวกเขาที่อยู่ท้ายรถก็เลยยิงสวนกลับไป

ก็เหมือนกับว่ามีกลุ่มวัยรุ่นไปขี่รถไปดักรออยู่ด้วยนะ

เขาเลยบอกว่าขอความเป็นธรรมให้กับกลุ่มพวกเขาหน่อยได้ไหม

เขายืนยันว่าเขาโดนวัยรุ่นเจ้าถิ่นลุกไล่เขาก่อน

เกือบหกสิบคนเขามากันเนี่ยสิบกว่าคน
แล้วเขาไม่ได้ไปมีเรื่องกับวัยรุ่นเจ้าถิ่นกลุ่มแรกนะ

พอเขากำลังจะกลับเอามาไล่กลุ่มเขาต่ออีกกลุ่มนึงอย่างนี้
เขาเลยบอกว่าขอความเป็นธรรมหน่อยได้ไหม เขาบอกถ้าเขาไม่ โดนแล้วโดนอีกนะ
ยิงสวนไปก็ไม่รู้ว่ากลุ่มเขาจะเป็นยังไง
แล้วก็บ่ได้คิดสิมีปัญหาก็บอกคนว่า ยามไปคุยกับคนว่าพี่ใจเย็นนะครับบ่พวกผมบ่ได้เกี่ยวหยังเลย ครับ แต่ก็อาจสิเขาอะครับ บ่รู้ว่าสิเมาหรือบ่เมาแต่ แต่ก็หลังจากเหตุการณ์นั้นคือก็รู้แล้วนะครับ ว่าเขาจะอ้อมแล้วนะครับบ่ได้คิดว่า
ไปหาเรื่องเขาครับก็ กำลังหันกำลังกลับโดนแล้วครับหลังจากนั้นครับ มึนก็ยังไง ตำรวจ ไปไปมึง มันมันชุลมุนแฮงเลย

พอผมกระเจ็บเพื่อกันครับไม่ได้มาหาเรื่องครับ
แล้วเขาเป็นคนเริ่มก่อน แม่นครับ
นี่นะคะส่วนศพของนายนันทนาผู้เสียชีวิตครอบครัว
นำไปประกอบพิธีทางศาสนาที่บ้านที่ตำบลอาจสามารถจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ ทีมข่าวของเราได้คุยกับภรรยาของผู้เสียชีวิตนางสาวส้มเธอบอกว่าก่อนเกิดเหตุเธอกับสามีไปขายไก่สดอยู่ในตัว ครับ
อำเภออาจสามารถพอเลิกงานสามทุ่มสามีบอกขอไปเที่ยวงานประจำปีหน่อยได้ไหม
พอเที่ยงคืนอ้าวมารู้อีกทีสามีโดนยิงตาย
ยืนยันว่าสามีไม่เคยมีเรื่องกับใครค่ะ
ต่อจากนี้ไปก็ไม่รู้จะใช้ชีวิตยังไง

กับสามีมีลูกชายด้วยกันอายุเพิ่งสามขวบเองด้วย
ยังเล็กเลย มันก็มีหมอลำมีอย่างเนาะ ก็บ่ฮู้ว่าเออเป็นอิหยังกันแน่ ก็ฮู้แต่ว่าเออ
คือถือจังสิไหมคะถือยิ่งถือยัง
ก็ไปเห็นอยู่โรงพยาบาลไม่ไม่มี
แต่ว่าเมื่อวานนี้สังเกตได้ว่ามันเป็นแปลก

เพื่อนช่อหย่อช่ออะไรแบบนี้แรงไง
เขาก็ไม่ได้เป็นคนหาเรื่องใครใช่ไหม

ตำรวจก็เลยบอกว่าก็จะให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายนะคะ ฮะ
แต่เบื้องต้นยังไงก็ต้องดำเนินคดีกับมือยิง
ข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาข้อหาพยายามฆ่าครอบครองปืน
พาปืนยิงปืนในเมืองหมู่บ้านทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร